มีแรงงานชาวเมียนมานะคะเป็นลูกเรือประมงในจังหวัดนครศรีธรรมราช
มันก็เป็นเมนูเขาบอกว่าหายากขึ้นชื่อใช่ไหม

มันมีพิษมันอันตรายคือเราก็ได้ยินเตือนกันบ่อยนะคะ
คือจับได้ก็เลยเอามาปรุงอาหารซะเลยค่ะ
นำไข่ปลาปากกะเป้ามาทอดกิน

แล้วก็มีอีกคนนึงมีอาการอาเจียนอย่างรุนแรงค่ะ
แต่ว่าเคราะห์ดีล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
เหตุการณ์นี้ได้รับแจ้งมาจากตำรวจน้ำขนอม

ว่ามีลูกเรือประมงชาวเมียนมาเสียชีวิตสองคน
บนเรือประมงชื่อว่าเรือกระแสสินสามสิบเอ็ด
หลังจากที่ไปกินไข่ปลาปากกะเป้า
แล้วก็เสียชีวิตบนเรือกลางทะเลอีกหนึ่งรายค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรายขออภัยเสียชีวิตบนทะเลเนี่ยสองราย
ส่วนอีกหนึ่งรายเกิดอาการอาเจียนอย่างรุนแรงนะคะ
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทันที
เมื่อเรือกลับเข้าฝั่งเทียบท่าบริเวณแพร่ปลาในอำเภอศรีชน
จากนั้นตำรวจภูทรศรีชนพร้อมตำรวจน้ำขนอม

เดินทางไปตรวจสอบที่เรือประมงลำนี้

แล้วก็นายตานอายุยี่สิบเก้าปี
สภาพศพไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะ
ก็นอนคว่ำหน้าแล้วก็นอนหงายอยู่ในห้องพักคนงาน
ส่วนอีกรายที่มีอาการอาเจียนอย่างรุนแรง
ทราบชื่อก็คือนายซูจีอายุ สามสิบสี่ ปี
แพทย์โรงพยาบาลศรีชนก็รักษาจนอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
สอบถามนายวิรัติศรีวิรัติ
วัยหกสิบสองปีใต้กงเรือเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
นำเรือออกไปหาปลานานกว่าสิบวันแล้ว
มีลูกเรือเป็นคนงานชาวเมียนมาร์ห้าคน
ก่อนเกิดเหตุลูกเรือลากอวนติดปลาปากกระเป้าขนาดใหญ่ได้มาตัวหนึ่ง
นายชิดผู้ตายเนี่ยก็เลยนำมาแร่เนื้อใส่เกลือตากแดดเอาไว้เลย
ส่วนไข่ปลาเอามาทอดกินค่ะ
โดยเรียกนายตานผู้ตายอีกคนนึงแล้วก็นายซูจีมานั่งกินด้วย
หลังจากนั้นไม่นานค่ะสองคนแรกนอนแน่นิ่งเสียชีวิตอยู่ในห้องพักเลย
ส่วนนายซูจีเนี่ยกินไปไม่ได้เยอะก็เลยรอดตายมาได้
ซึ่งจริงแล้วไต้กงบอกพยายามห้ามแล้วแต่ว่าสามคนไม่ยอมฟัง
สุดท้ายก็เลยเกิดเหตุสลดแบบนี้